มาดูความน่ารักกันดีกว่าของน้องต่อเนี่ย

เจอรุ่นไหนไซส์ไหนมาเจอมาหมดแล้ว
ล่าสุด น่ารักคุณผู้ชมดู คลิปนี้ตลกมากคุณผู้ชม
กับอาการของน้องแฟนคลับคนนี้
เป็นคลิปที่น้องต่อเนี่ยหยอกล้อกับแฟนคลับ
รุ่นเล็กแบบถึงเนื้อถึงตัวนะคะ

ใส่ชุดที่สวยที่สุดที่มีในบ้านมาด้วยนะจ๊ะ
ก็ประทับใจแฟนคลับคนนี้มากเลยนะคะ

และเวียดนามแฟนคลับที่นู่นรอเจอนะจ๊ะ
ตุลานี้น่าจะไปอีกสามครั้งครับ
ไปที่จีนสองครั้งแล้วก็ที่เวียดนามครั้งหนึ่ง
น่าจะเป็นหางโจครับชงชิ่งแล้วก็มีที่เวียดนามครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นประเทศใหม่ผมจะพยายามหาเพลงฮิตติดชาร์จของประเทศเขาไปร้องครับ
ผลงานที่จีนสักหน่อยอะไรอย่างนี้
จริงอยากครับแต่ว่าคือตอนนี้คิวผมมัน ไม่ได้ มันมันแน่นมากครับ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีละครกับแม่แอฟคุณแอฟทักษอรด้วยนะคะ